ในโลกโซเชียลมีการแชร์คลิปหนึ่งนะครับ
เป็นคลิปที่รถกระบะเนี่ย
แต่ว่ารถกระบะคันนี้อยู่ก็ถูกปลาขวดใส่นะครับ
เป็นลักษณะคือถนนมันสองเลนใช่ไหม
เลนสวนกันนะครับแล้วรถบรรทุกเขาขับมา
รถกระบะพยายามจะแซงรถบรรทุกคันนี้ไป
แต่ว่ารถจักรยานยนต์ที่กำลังขับสวนมาอยู่หลายทาง
ปลาขวดใส่รถกระบะคันนี้เฉยเลยนะครับ
ไปดูกันเหตุการณ์เกิดอะไรขึ้นครับ
จังหวะเมื่อสักครู่นี้แหละครับ
ที่รถกระบะกำลังแซงรถบรรทุกอยู่นะครับ

วิ่งมาไหลทางฝั่งของเขาแหละนะครับ

เขาปาขวดใส่เลยหรือว่า มันไส้แซงมาทำไมเนี่ยเบียดจักรยานยนต์แทบจะตกขอบทางอยู่แล้วหรือว่ายังไงก็ยังไม่มีเหตุผลออกมานะ ครับแต่ว่าเรื่องนี้เพจเรารักแปดริ้วก็มีการแชร์ภาพออกมาระบุข้อความ ค่ะ

รถจักรยานยนต์ถึงมาปลาขวดใส่ตอนนี้นะครับโชคดีที่ทางคนขับรถกระบะนี่ยังมีสติประคองรถไม่ให้เกิดอุบัติเหตุต่อเนื่องได้
โดยผู้เสียหายได้เข้าแจ้งความต่อสภ.เมืองฉะเชิงเทราไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วส่วนสาเหตุคาดว่ารถจักรยานยนต์เนี่ยไม่พอใจหมั่นไส้โกรธ
พวกชอบแซงมาแบบนี้ดูซิเบียดทางของฉันซะเหลือนิดเดียวฉันเกือบจะตกเลนแล้วนะฮะ

ใช่ตอนนี้ตำรวจต้องตรวจสอบว่าเกิดจากความไม่พอใจเพราะอย่างไรกันแน่หรือ
มีความตั้งใจป่วนเมืองในการตระเวนปลาขวดใส่รถหรือไม่นะครับ
เพราะการกระทำเช่นนี้ถือว่ามีอันตรายมาก
ตำรวจก็จะพยายามที่จะเอาหลักฐานทั้งหมดมาจับกลุ่มผู้ก่อเหตุแล้วก็ถามหาเหตุผลให้ได้นะครับ